แต่เหตุการณ์นี้บ้านเดียวกันเลยครับพ่อกับลูกอาศัยอยู่ด้วยกัน
แต่ว่าลูกชายคนนี้พอเมาเหล้าเสร็จแล้วสิ่งที่ทำกับพ่อก็คือต่อยเตะพ่อครับ
ต่อยเตะพ่อจนพ่อสลบเหมือดแล้วจับพ่อเนี่ยเหวี่ยงลงพื้น
ญาติญาติต้องเข้าไปช่วยกันห้ามและนี่คือหลักฐานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
นี่คือวินาทีที่ญาติญาติพยายามจะห้ามลูกชายที่ทำร้ายพ่อ
จนพ่อเนี่ยสลบแล้วเหวี่ยงพ่อลงพื้นไปอีกด้านหนึ่งเห็นไหมฮะยา
ชาวบ้านบอกยา คือพ่อของคนก่อเหตุเนี่ยอยู่ด้านซ้ายนะเมื่อกี้นี้นะฮะ
แต่คนก่อเหตุอยู่ตรงนี้แต่พอห้ามแล้วไม่หยุด
สิ่งที่ชาวบ้านเขาทำก็เลยต้องใช้ความรุนแรงตอบโต้กลับคืนไป
จะเห็นว่ามีผู้หญิงชุดเขียวนั่งอยู่เมื่อกี้ประคองคนเจ็บอยู่ด้านซ้าย
และตรงนี้คือคนที่ก่อเหตุบางคนบอกว่าลูกเทวดา
เลี้ยงจนทำให้ลูกเนี่ย เขาไม่เคารพให้ท้ายเหรอไม่แน่ใจนะ
ก็ต้องไปดูว่าที่ผ่านมาเนี่ย ดูยังไง พ่อคือนั่งหน้าจ่อยเครียดเลยครับเนี่ยฮะ นี่พ่อใช่ไหม

ส่วนคนก่อเหตุต้องจับกดพื้นแบบนี้เลยครับ
มีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายช่วยกันจับช่วยกันห้าม
มีคนถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัสที่บ้านหลังหนึ่ง
การกับตำรวจครับอาการกระวนกระวาย คนที่ก่อเหตุก็คือลูกชายของในจ่อย ชื่อนายวิชัย เป็นลูกแท้
ญาติญาติเนี่ยเมื่อกี้นี้คือจับกว่าจะจับกดได้ใช่ไหมครับเขาสู้แรงมาก
สุดท้ายพอจับได้ปั๊บมัดเสาไว้แบบนี้เลยฮะหน้าบ้านตากแดดเลยนี่ฮะ
มัดเสาไพร่หลังเอาไว้แบบนี้ รอตำรวจมาคุมตัวพอตำรวจมาถึงก็ไปแก้มัด
แล้วก็คุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่ป้อมตำรวจนะฮะ พามาที่ป้อมละ นี่นะครับ
ตอนแรกยังโวยวายอยู่ผู้ก่อเหตุอ้างว่า พ่อแม่ไม่รักผม
บ่นผมเป็นประจำเลย พอดื่มเหล้าล่าสุดก็เลยทะเลาะกับพ่อ
แล้วก็ทุบตีพ่อ อ้าวเขาก็ดูมีสตินะเนี่ยเล่ารู้เรื่องอยู่นะเนี่ย
แล้วทำไมตอนนั้นถึงทำแบบนั้นล่ะครับ
แล้วเราไปกิน ปกติทะเลาะกันกันบ่อยไหมกับพ่อ

แล้ววันนี้ทำไมต้องไปตีพ่อด้วยล่ะเพราะสาเหตุอะไรครับ

แล้วเราไปกินไปกินเหล้าอยู่ตรงไหนครับ
กินอยู่บ้านครับ
อยู่บ้านพ่อได้บ่นให้ไหม

เราก็เลยโมโหหรือรำคาญใช่ไหม

โมโหรำคาญที่พ่อบ่นเพราะตัวเองกินเหล้า
ถ้าเขาไม่รักเขาจะไม่บ่นเขาจะไม่ห่วงไม่ห่วงนะฮะ

เมียของผู้บาดเจ็บครับ ก็คือแม่ของคนก่อเหตุบอกว่าลูกชายดื่มเหล้าเมาทุกวัน
แล้วชอบพูดจาทำนองที่หาเรื่องคนในบ้านก่อนเกิดเหตุช่วงเช้าลูกก็กินเหล้าโอ้โหกินแต่เช้าเลย
เนี่ยครับแม่ของคนก่อเหตุ ก่อนที่จะมาทะเลาะกับพ่อ หลังจากนั้น ลูกกระโดดมาจากบ้านกระโดดลงมา
เมื่อกี้เห็นบ้านเขาใช่ไหมครับจะเป็นบันไดยกสูงเป็นบ้านสองชั้นยก สูงเพดาน ใต้ถุนสูงนะฮะ ค่ะ
กระโดดลงมาแล้วก็มาต่อยพ่อคือในจ่อยกระทืบแล้วก็เตะ จนพ่อหมดสติกองกับพื้นยังไม่พอมาเหวี่ยงร่างพ่ออีก
ญาติญาติต้องมาช่วยกันห้ามแต่เขาไม่ยอมหยุดความบ้าคลั่งก็เลยต้องกอดกันล้มกลิ้ง
แล้วเมื่อกี้ผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายามจะจับกดเห็นด้านหลังเห็นผมสีขาวก็คือแม่นะครับ
แม่ที่ไปจับกดตอนที่นาทีชุลมุนเกิดเหตุเนี่ย คือในจ่อยอยู่ตรงนี้นะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุเยอะแล้วช่วยกันดูแลแล้วแม่ไปช่วยห้ามลูกอยู่ตรงนั้น
ตำรวจเนี่ยกำลังเร่งตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ผู้ชายคนนี้ทำร้ายพ่อ
แท้ๆพ่อบังเกิดเกล้าก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหาตามกฎหมายต่อไป
หวังว่าจะมีสติและสำนึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น
นี่ครับสงสารทั้งพ่อและแม่เลยนะ
เครือญาติเพื่อนมงเพื่อนบ้านก็ต้องมาช่วยกันห้ามกันขนาดนี้นะคะ ไปตาม